คุณผู้ชมครับไปขอนแก่นกันอย่างที่ผมบอก

นี่แหละฮะพี่คนนี้ยังไม่สำเร็จพักก่อน พักก่อนพักก่อนเหนื่อย

คือต้องทุ่มเทแข็งแรงเบอร์ไหนเบอร์ก๊อฟนี่แหละครับ

คือเนี่ยครับที่ขอนแก่นเขาไปขอพรตรุษจีนกันนะครับ
กิจกรรมนี้จัดขึ้นที่ตลาดต้นตาล
ผมเคยไปเดินกินโอ๊ยข้าวของเต็มไปหมด

เขตเทศบาลนครขอนแก่นนี่แหละครับ

ตลาดจัดกิจกรรมเพื่อต้อนรับเทศกาลตรุษจีน

นี่มันเป็นสะพานที่อยู่ในอยู่ในตลาดต้นตาล

ระยิบระยับแบบนี้มันต้องถ่ายเป็นคู่นะฮะ
สร้างบรรยากาศคึกคักเป็นอย่างมากครับ
นางสาวนิชการพัฒนพีระเดช
แห่งความสุขในเดือนนี้เพราะอะไร
เพราะเขาบอกว่าโอ้โหปีที่ผ่านมาคนไทยต้องเผชิญกับเรื่องหนัก
ต้องการให้ชาวบ้านได้ผ่อนคลายนะฮะได้คลายเครียดกันบ้างนะครับ
มีน้ำหนักรวมกับติ้วเสียงทายด้วยเนี่ยหนักมากกว่าสามกิโลกรัมก๊อฟก๊อฟ
ยกเวทอะไรเท่าไหร่ อ่าอย่างนั้นสบาย อ่าสบายนะครับ ประมาณเจ็ดถึงสิบ ต่อข้างหนึ่งนะครับ
พอเสี่ยงทายได้เลขแล้วไม่ต้องห่วงครับมีคำอวยพรตามเลขนั้นนะฮะ
อย่างเลขสิบห้าผมไม่รู้ว่าก็ทำไมยกตัวอย่างเลขสิบห้า
เลขสิบห้าเนี่ยจะมีป้ายผ้าสีแดงเขียนคำอวยพรว่าร่ำรวยเงินทอง
ส่วนเลขสี่เขียนคำว่ามั่งมีมั่งคั่ง

ใครอยากร่วมสนุกลองไปดูครับตลาดต้นตานฮะไปเสี่ยงดูครับแต่ต้องแข็งแรงหน่อยนะ

เคยเสี่ยงแล้วแบบว่าพวดออกมาทั้ง กระบอกแล้วต้องเก็บแล้วเอาเข้าไปใหม่

ไปนะตลาดต้นตาลที่ขอนแก่นนะฮะทีนี้มาดูเรื่องของการสะดอกเคาะแก่ปีชงกันหน่อยนะฮะ
ไม่ใช่เฉพาะคนไทยหรือคนไทยเชื้อสายจีนหนุ่มนอเวย์คนนี้เขาก็เชื่อเรื่องของการสะดอกเคราะห์เหมือนกัน
บางคนบอกว่าคือลักษณะใครที่มีเคราะห์เนี่ยต้องเหมือนทำว่าตัวเองตายแล้วไปเกิดใหม่
นี่ค่ะ ตายไปหมดไปขอโยมหมดเคราะห์หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคไปโยมนะสาธุสาธุสาธุเอาไปก่อนลูกไหนฐานสิ่งไม่ดีให้มันตายไปหมดไปลูก ลูกไปแก้เจ็บอะไรที่ไม่ดีนั้นไปหมดตายไปหมดไปลูก นี่เห็นไหมมีผ้าบังสุกุลด้วยนะคะเห็นไหมคะทอด
บางสกุลแบบนี้นะคะคือเขาเชื่อกันว่าการทำแบบนี้เนี่ยไปนอนในโรงศพ
หมดโรคหมดภัยเสนียดจันไรจะได้ไม่แพร่พาน
ตายแล้วเกิดใหม่ก็จะมีแต่สิ่งดีแบบนี้นะคะ
นี่ค่ะพิธีสะดอกเคราะห์ของนางสาวไอยวรินเพเดอร์เซน
อายุ สี่สิบแปด ปีพร้อมกับสามีเป็นชาวนอเวย์
มิสเตอร์ทูเร่เพนเดอร์เซนค่ะอายุหกสิบสี่ปีค่ะ
เป็นอดีตวิศวกรไฟฟ้านะคะ
เดินทางมาเข้าพิธีสะดอกเคราะห์นอนในโรงศพ
เพื่อเสริมสิริมงคลต่อชีวิตนะคะต่อดวงชะตา
ช่วงเทศกาลตรุษจีนแบบนี้เพื่อแก้ปีชงด้วยนะคะ
โดยมีพระสงฆ์ของวัดสว่างอารมณ์
จังหวัดนครปฐมเป็นผู้ทำพิธีให้จำได้ไหม
วัดสว่างอารมณ์เนี่ยพระอาจารย์แป๊ะเป็นเจ้าอาวาสนะฮะ
พิธีการเริ่มตั้งแต่จุดทูปเทียนบูชาพญามจุราช
ก่อนที่จะลงไปในโรงศพนะคะ
ลักษณะคือไปนอนทำแบบแกล้งตายนะคะ

สวดบังสุกุลตายโดยใช้ผ้าคลุมตัวทั้งร่าง

เมื่อประกอบพิธีเสร็จสิ้นนะคะก็จะย้ายลงศพมานอนลงเป็นนะคะ
เพื่อลักษณะเหมือนกับว่าไปเกิดใหม่
โดยมีพระสงฆ์สวดเจริญพรอีกทีหนึ่งนะคะ

ทั้งสองคนได้เข้าไปพบกับพระอาจารย์แป๊ะนะคะ
เพื่อประพรมน้ำมนต์ให้สินให้พร

นอกจากนี้ยังไปกลับไหว้องค์เท้ามหาพรมสี่หน้าแปดกร
ใหญ่ที่มีความสูงกว่าห้าเมตร
โดยเชื่อว่าองค์เท้ามหาพรมเนี่ย
สามารถดนบันดาลสิ่งที่พึงปรารถนาได้ร้อยแปดประการ
โดยมีการจุดทูปบอกกล่าวขอให้สำเร็จในเรื่องของการงาน
ไม่ได้ใหญ่เท่าที่ตลาดต้นตานที่ขอนแก่นนะคะ
ได้เลขอะไรนะหรือชมสิคะจะรออะไร
แล้วทางสามีมีความเชื่อยังไงบ้างคะ เอ่อเชื่อตาม
มาอยู่ในไทยค่ะเลยนับถือศาสนาพุทธค่ะ

ขอขอโชคขอลาภค่ะ
คะ เลขสิบสองแล้วก็สองแล้วก็ยี่สิบค่ะ
เรามีความหวังกับรอบนี้มากน้อยแค่ไหนคะ
เอ่อ หวังว่ารวยแน่
บ้านนี้เขาได้แต่สองมาเนอะ ใช่
นี่แหละค่ะเธอบอกว่าจะเอาเลขนี้แหละไปหาซื้อลอตเตอรี่แล้วถ้าเกิดว่าถูกรางวัลใหญ่
จะคัมแบ็คกลับมาที่วัดสว่างอารมณ์มาแก้บนอีกครั้งหนึ่ง

ต่อกันเลยเรื่องของความเชื่อคุณผู้ชมมีคนไปเจอจอมปลวกคล้ายกับคน
มีหน้ามีตามีแขน ครับ เออคุณผู้ชมไปดูหน้าตาของจอมปลวกคล้ายคนหน่อย
ดูซิผมก็พยายามมองอยู่นานนี่นี่อันที่มีพวงมาลัยคล้องอยู่เนี่ยเขาบอกว่าเอ๊ะมันคล้ายหน้าคนเหมือนกัน
คุณผู้ชมมองเอาแล้วกันนะเป็นจอมปลวกรูปร่างแปลกตาเขาบอกว่าคล้ายหน้าคนมีตามีจมูก
แถมมองดีๆเหมือนจะมีแขนโผล่ออกมาด้วย นี่ผมก็พยายามมองอยู่เหมือนกันนะอันนี้มันอยู่ใต้กระท่อมในพื้นที่นาของนางทุมมาจุมพลล่าอายุ หกสิบหก ปีนี่
อันนี้อันนี้นะครับอยู่ที่ตำบลนาซายอำเภอพิบูรณรักษ์จังหวัดอุดรธานี
ชาวบ้านเขาบอกว่าโอ้โหนางทุมมาเนี่ยชาวบ้านเขาจับตากันมานานแล้วเพราะอะไร
ดวงดีมาตั้งแต่ช่วงกลางปีหกสามและนางทุมมาเนี่ยถูกรางวัลตลอดนะฮะ
ชาวบ้านก็เลยอะไหนดูซินางทุมมาเขาว่ายังไงกันบ้างเขาบอกว่าเมื่อก่อนนะไม่เคยโชคดีเลยนะ
แต่พอนำต้นโพนำโชคมาจากบ้านเพื่อนมาปลูกก็ปรากฏว่าต้นโพตอนนั้นออกไปสีแดงเมื่อกลางปีหกสามนี่อันนี้นะฮะ
ซึ่งหลังจากนั้นโชคดีมาตลอดแล้วก็บอกได้ว่าก่อนหน้านี้เคยฝันได้ไปที่วัดกุฎแห่แล้วก็มีคนยื่นห่อผ้ามาให้เปิดออกมา
มันมีกระดาษเขียนตัวเลขเอาไว้ห้าหกหกแล้วกระดาษอีกแผ่นก็เขียนเจ็ดเก้าพอตื่นมาก็ไปซื้อก็เลยถูกรางวัลเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดงวดที่ผ่านมานี่แหละนะฮะ
ชาวบ้านก็เลยแห่กันไปดูซิว่าไอ้จอมปลวกที่ว่าเนี่ยที่มีใบหน้าคนที่มีรูปต่างๆเนี่ยมันมีเลขอะไรปรากฏหรือเปล่าแล้วงวดนี้คุณป้าเองเขาก็ซื้อตามที่เขาฝันเห็นก็คือเจ็ดเก้านี่แหละ ครับ
ส่วนที่วัดป่าศักดิ์คำอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาครับชาวบ้านพาคณะนางรำมารำขอโชคลาภจากรูปปั้น แมงสี่หูห้าตานะครับสัตว์ประหลาดในตำนานล้านนาครับซึ่งเชื่อกันว่าเจ้าแมงสี่หูห้าตาคือพระอินทร์ครับที่แปลงกายลงมาเพื่อประทานพรแก่ผู้คน ซึ่งวิธีการขอโชคลาภนะครับต้องก่อกองไฟในเตา

มีชาวบ้านแล้วก็นักเสี่ยงโชคพากันไปแบบนี้ละค่ะไปไหว้ขอโชคขอลาภจากรูปหล่อไอ้ไข่นะคะพร้อมทั้งกลับไปแก้บนด้วยหลังจากที่ปุ๊บปั๊บรับโชคกันไปแล้วนะคะสมหวังดังใจกันไปแล้วเมื่องวดที่ผ่านมานางสาวลำไยยั่งยืนอายุห้าสิบเอ็ดปีค่ะหนึ่งในคนดวงดีเล่าบอกว่าได้โชคได้ลาภจากไอ้ไข่เมื่องวดที่
เฮงด้วยหลังจากได้โชคงวดที่ผ่านมานะครับ
โดยถูกลอตเตอรี่เลขท้ายสองตัวเก้าเจ็ดรับทรัพย์ไปหกหมื่นกว่าบาทเบา

คุณโป๊งเหน่งเขาบอกว่าโอ๊ยผมชอบเลขเจ็ดจังเลย
เขาว่าอย่างนั้นนะฮะแถมยังได้เลขจากก้านทูบ
จากการที่จุดเสี่ยงโชคเสี่ยงทายเขาก็ไปเสี่ยงโชคกัน
แล้วแต่คุณผู้ชมจะพิจารณาก็ย้ำแบบนี้ว่า
ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยแล้วกัน